ต่อกันเลยละกันสำหรับเรื่องราวของคุณพ่อ
คุณพ่อลูกสี่คนนี้ยังแซ่บยังฮอตเหมือนเดิม
พ่อเจฮอตมากบ้านนี้
นี้เขาฮอตมากขนาดลูกสาวยังสวยเลย
แล้วก็เจอกระแสดราม่าตอนที่ไปเที่ยวทะเลกัน

ในโลกโซเชียลว่าแบบมันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ใส่ชุดแบบนี้ต่อหน้าลูกแล้วลูกก็โตเป็นนุ่มแล้ว
คุณพ่อเจก็งงค่ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ
นี่แหละเขาบอกว่าอุตส่าหยกบ้านกันไปพักผ่อน

วดหุ่นสุดเสียในวัยสี่สิบสองปีซะหน่อย
ทำเอาโอ้โหคุณคะตะลึงงึงงันกันทั้งโลกโซเชียลเลยนะคะ
แต่ว่างานนี้คือมีคนชอบมีคนปลื้ม

คุณแม่ลูกสามถึงแต่งตัวเกินงามต่อหน้าลูกชาย
แล้วก็เพื่อเป็นการสยบข่าวกระแสดราม่านะคะ
คุณพ่อสุดหล่อคุณเจก็พาน้องเจ้านาย
แท็กทีมกันมาออกมาย้ำชัดเลยว่า
ไปทะเลทั้งทีเนี่ยไม่โชว์ของดีจะได้เหรอ
จริง จริง นั่นน่ะสินะและที่สำคัญ
ครอบครัวเขาก็ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะเข้าใจโลกโซเชียลที่ทุกคนมีสิทธิ
ที่จะแสดงความคิดเห็นกันได้จ้า

แล้วก็ฝากขอบพระคุณทุกคนด้วยที่แบบเข้าใจ
แล้วแบบหลายคนก็โอ้เยอะอะที่ support เรามาเราก็แบบ

มันเป็นธรรมชาติของครอบครัวเราเราเป็นแบบนี้
แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีปัญหา

แสดงว่าทุกคนเขาก็ติดตามทรงคุณปิ่นมากเลย

เราว่ายน้ำเล่นกันอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้ว

แล้วนี่เขาอยู่กับแม่กับเด็กอยู่แล้ว
เออเขาเล่นน้ำกันมาตั้งแต่เด็กที่สระว่ายน้ำที่บ้าน
คุณแม่เขาไม่เขินลูกคุณลูกเขาไม่เขินคุณแม่

ส่วนที่ถูกจับตามองว่าลูกสาวคนโตน้องเจด้าตอนนี้แตกเนื้อสาวสะพรั่ง

แถมมีการจับถ่ายแบบคู่กับหนุ่มฮอตอย่างน้องนายนพัฒน์นะคะ
หลายคนเขาก็ฟินค่ะพากันตั้งเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่
แววมาว่าพ่อเจเนี่ยเอ๊ชักจะออกอาการห่วงลูกสาวขึ้นมาแล้วหรือเปล่านะ
งานนี้เจ้าพ่อเพลงแดนส์ขอเคลียร์ชัดเลยว่า
อิสระกับลูกเต็มที่
ทั้งชีวิตส่วนตัวแล้วก็งานในวงการด้วย
แต่ขอให้ทุ่มเทความสำคัญกับการเรียนเป็นหลักก่อนเท่านั้นเองค่ะ

มีคนตามอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนคนเนี่ย

เขาตัดสินใจอะไรเองได้ถ้าเขาจะคบกันเรื่องเรื่องเป็นเรื่องของเขา

เราสอนพวกเขาตลอดเวลาว่าไอ้นั่นมันเป็นแค่โปรไฟล์
ที่เราจะมีคนที่ชอบเราด้วยรูปร่างหน้าตา

อย่างเรียนหนังสือให้ดีให้จบ
หน้าที่หลักของเราก็คือเรียนหนังสือก่อน
อายุอย่างน้อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากทำอะไรชอบอะไร

แต่ลูกสาวคนเดียวทั้งทีคุณพ่อเจจะไม่ห่วงได้ยังไง

อยากให้คบกันจริงเลยรักกันจริงเลย
ยังได้อยู่ขอเป็นสมัครอีกหนึ่งคนนะคะ
ดิฉันว่าหลายคนแล้วแหละเต็มละเต็มเต็มปิดปิด

ปิดแล้วตีวงกลม